กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
ครอบครัวของน้องลินจากนครพนมนะฮะ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่มาเอาใจช่วยกันนะครับ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องลินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ลินจะต้องเลือกก่อนคนแรกและเรื่องแรก
แล้วเดี๋ยวน้องลินจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาตอบ
แล้วจะต้องเลือกว่าจะให้เขาตอบเรื่องอะไร

วางเรื่องให้ดีแล้วกันนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งสอนคีรีศรีประจวบ
เรื่องที่สองจังหวัดนครพนม
เรื่องที่สามโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าเย็บผ้า

เรื่องแรกคือเรื่องบ้านของเราครับ
หนูอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ที่บ้านของเราเนี่ยเห็นบอกว่าบ้านหลังเนี้ย

มีเขียนไว้ตรงไหนของบ้านบ้างลูก

มีเขียนเบอร์โทรของครูต่อไว้ด้วย

แสดงว่าพี่ชายก็ต้องผ่านการเรียนกับครูต่อมา

เอาล่ะเพราะฉะนั้นสมาธิดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบอร์ของครูต่อสี่ตัวสุดท้ายที่เขียนไว้ที่หน้าต่างคือหมายเลขใด

และตัวเลือกที่สี่ สองเก้าหกหนึ่งครับ
หนูอยู่บ้านนี้ตั้งแต่เกิดค่ะ

หนูมั่นใจว่าหนูต้องตอบข้อนี้ได้แน่เลยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องลินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะสองเก้าหกหนึ่ง
ตัวเลือกที่สี่สองเก้าหกหนึ่งครับ

ลินจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แปลขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่อง

เรื่องโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล

ทำไมเลือกเรื่องเย็บผ้าให้กับแม่
เพราะแม่เคยเย็บผ้ามาก่อนค่ะ

ขอเชิญแม่แปลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พอได้จักรมาแล้วเนี่ย
แม่ก็เริ่มทำอาชีพเย็บผ้านี่เสริมเลยทันทีใช่ไหมฮะ

ทำมาตั้งแต่น้องลินยังเล็กค่ะ

มาหยุดเอาเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเขาให้เย็บอะไรครับ

กางเกงสองสามแบบเอง

เอาละที่ถามอยู่นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่แม่เคยทำเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
คิดถึงเลยไหมแม่คิดถึงอาชีพนี้เลยไหม

คิดถึงเลยเนอะนี่ก็คือจากเย็บผ้านะครับแล้วก็ผ้าที่เขาเรียกอะไรนะแม่เนี่ย
เขาจะมีเข้าตัวไว้แล้วอย่างนี้ฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้เย็บเป็นตัวไว้

ผ้าชิ้นกางเกงเด็กนะฮะก็จะมีผ้าชิ้นไว้
สำหรับที่จะเย็บเข้าตัวแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
เย็บเพื่อเข้าเข้าเป็นเย็บขอบหนึ่งแล้วก็ขอบที่สองนะฮะ
แล้วก็ขอบที่สามก็คือตรงเป้านะครับเย็บ
แต่แม่ต้องการผู้ช่วยไหมล่ะ ต้องการค่ะ ต้องการใคร น้องลินค่ะ
จริงแล้วอยากได้หวานใจเรามาช่วยไหม
ถ้าเกิดว่าพ่อเขาพร้อมจริงแม่จะเลือกใครระหว่างพ่อแล้วก็ลิน

แต่วันนี้เรื่องลูกสาวนะเชิญน้องหลินมาเป็นผู้ช่วยครับ

เดี๋ยวแม่จะเย็บแบบนี้นะลูกนะ เอาล่ะมาช่วยกันสองคนแม่ลูกดูสิ ค่ะ
ว่าภารกิจนี้จะสามารถทำได้หรือไม่นะฮะ
สำหรับข้อนี้ก็คือ
เย็บกางเกงจำนวนสามตัวให้เสร็จภายในเวลาสามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ตัดลูกตัด

ตัวที่สองแล้วครับ มาลูกเดี๋ยวจับให้
อีกแถบเดียว
แม่ไปลุก

ต่างจากที่เราเย็บที่บ้านยังไงบ้างแม่

ขอบคุณผู้ช่วยที่น่ารักมากลูกโชคดีครับ
เรื่องเย็บผ้าแม่มั่นใจเพราะแม่ทำมาแล้วสิบกว่าปี

แปลจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครูเกษณีค่ะ ครูเกตค่ะ ครูเกตแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ครูเกตขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องสอนคิรีศรีประจวบ
เรื่องจังหวัดนครพนมและเรื่องโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล
อาจารย์อยู่กับโรงเรียนขอเลือกโรงเรียนเลือกกันค่ะ
นึกว่าแม่จะเลือกพ่อสอนคีรีศรีประจวบแล้ว
ถ้าเลือกอันนี้ก็ฮาเลยเหมือนกันนะ
เลือกโรงเรียนนะแม่เนาะเอาที่มั่นใจนะขอเชิญครูเกตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ครูครับครูสอนที่โรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วครับ
สอนมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ จนถึงตอนนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าโรงเรียนนี้ได้รับเกียรติบัตรหรือโล่มากมายเลยนะฮะ
เป็นโรงเรียนคุณภาพของจังหวัดนครพนมเลย

ที่ป้ายหน้าโรงเรียนเนี่ยมีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งฮะสอบติดคณะแพทย์ด้วย

นะฮะเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับข้อนี้ก็คือ
นักเรียนที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์คนนี้เป็นนักเรียนชั้นมหก ห้องอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งห้องหนึ่งตัวเลือกที่สองห้องสามตัวเลือกที่สามห้องห้าตัวเลือกที่สี่ห้องเก้า
ป้ายนี้นะคะติดอยู่หน้าโรงเรียนค่ะผ่านทุกวันครูมั่นใจว่าครูตอบได้แน่นอน
คุณครูพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ใช่ค่ะ
ขอเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ค่ะห้องเก้าค่ะ ตัวเลือกที่สี่ห้องเก้าครับ
ครูยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณพ่อค่ะ แล้วครูจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อแร่ขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันสองเรื่องในตอนนี้นั่นก็คือเรื่อง สอนคีรีศรีประจวบและ จังหวัดนครพนม
ศรคีรีศรีประจวบค่ะ
ทำไมเลือกสอนคิริศรีประจวบให้กับพ่อแร่ครับ
เพราะว่านครพนมนี่กว้างมาก แต่ถ้าเป็นสอนคีรีเนี่ยคือก็คงเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพลง นะคะก็คงจะ คิดว่าแคบเข้ามา
สมแล้วที่เป็นคุณครูจริงวิเคราะห์ละเอียดละออมากเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เชิญพ่อแร่มาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไปครับ
ชอบเพลงไหนมากที่สุดของสอนคิรีศรีประจวบ
ชอบเหรอครับครับพ่อจ๋าเกี่ยวกับเรื่อง
สอนคิรีศรีประจวบนี่แหละนะครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเพลงนี้นี่แหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผ้าสวยร้อยผืนไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ใกล้
ดูดอุร้อยหายไม่คลายหนาวได้หรอกหนา
ห่างน้องพี่ต้องหนาวหนักจุดจุดจุด
จากเนื้อเพลงหนาวลมที่เรนูคำใดที่หายไป
ตัวเลือกที่หนึ่งกายาตัวเลือกที่สองชีวา
ตัวเลือกที่สามอุราตัวเลือกที่สี่เพรา
ศรคีรีถือใจพ่อมากครับเพลงอะไรของศรคีรีที่พ่อรู้หมดพ่อฟังมาเยอะ

ตัวเลือกที่สามกุลาครับ
ตัวเลือกที่สามครับอุราครับ
ตอบคำถามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่จ๋ารู้สึกยังไง
มีแต่พ่อนั่งยิ้มหวานอยู่คนเดียว

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ
นักเรียนที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์คนนี้เป็นนักเรียนชั้นมหก ห้องอะไร
ขอเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ค่ะห้องเก้า
ค่ะ ครูเกตเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ห้องเก้าซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อแรกนะครับห้าพันบาทได้รับกลับบ้านแน่นอนนะฮะ
แต่เราภาวนาว่าให้ถูกทุกข้อไม่ให้ผิดเลยจะได้ลุ้นเงินล้าน

น้องคนนี้นะฮะนั่นก็คือน้องกิตติพัฒน์
ซึ่งเป็นนักเรียนที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

หกห้องเก้าครับ
ข้อแรกทำไปได้แล้วนะครับถือว่าครอบครัวของน้องลินนะฮะ
ได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ข้อแรก ห้าพัน บาท
ลุ้นกันต่อแล้วขอให้เป็นข้อที่โชคดีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่อง
สอนคิรีศรีประจวบครับ

คลายหนาวได้หรอกหนา
ห่างน้องพี่ต้องหนาวหนักจุดจุดจุด
จากเนื้อเพลงหนาวลมที่เรนู

ตัวเลือกที่สามอุลาครับ
แร่เลือกตอบตัวเลือกที่๓

ว้าว

เหรอฮะ เร็วสิหอมหน่อย

ทำไปได้แล้วสองข้อหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าข้อสามนี้สามารถผ่านได้หรือว่าถูกนะครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทจะพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาทเลยทันที

เพราะฉะนั้นมาฟังเฉลยต่อจากเรื่องที่ผมจะเฉลยคือเรื่อง

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตายได้
เย็บกางเกงจำนวนสามตัวให้เสร็จภายในเวลา
สามนาที เอาลูกเดี๋ยวจับให้
สองแม่ลูกช่วยกัน ทำได้หรือไม่ได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

เริ่ม

ดีใจด้วย
แม่ไป
ใช้เวลาไปทั้งหมด
นาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ

อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้

ข้อที่สี่ที่เหลือนี่แหละครับ

ลุ้นแล้วก็คว้าเงินล้าน

เอาใจช่วยไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ผมก็ลุ้นไปพร้อมกับคุณผู้ชมเหมือนกัน

เรื่องสุดท้ายที่เหลืออยู่จากเรื่อง

เบอร์ของครูต่อสี่ตัวสุดท้าย
ที่เขียนไว้ที่หน้าต่าง

น้องลินเลือกตอบตัวเลือกที่

แล้ว

พนมทำได้วันนี้ไม่น้อยเลยสามข้อ
มารถปลดหนี้ของบ้านได้แล้วด้วยนะฮะหนึ่งแสนบาท เป็นไงบ้างลูกรู้สึกไงบ้างหลิน ดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ

ถามหน่อยใครจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนลูกน้องลินจ๋า
เห็นไหมบอกแล้วว่าชีวิตเรามันไม่ได้ย่ำแย่เสมอไป

ขอให้เราสู้เหมือนกับครอบครัวของน้องลินที่มาในวันนี้นะครับ

เห็นใจซึ่งกันและกันและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ผมเชื่อว่าก้าวผ่านไปได้แน่
ผมเชื่อนะครับว่าน้ำใจคนละเล็กละน้อย
ช่วยเปลี่ยนชีวิตหลายครอบครัว
ที่กำลังทุกข์ได้เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้
ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
โดยเฉพาะแฟนรายการเกมต่อชีวิต
เป็นคนที่มีเมตตาและมีน้ำใจดี

อย่างไรก็ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีสำหรับบ้านหลังนี้
จะได้ช่วยให้เขาเดินต่อกันได้
และเป็นลมหายใจซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้ขอขอบพระคุณครอบครัวของเรามาก

และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะ

ยังต่อลมหายใจให้กับทุกคนในครอบครัวได้

มือครู